เกิดเหตุสลดขึ้นกับเด็กชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับ
ถูกแม่แท้วัยสิบเก้าปีแล้วก็พ่อเลี้ยง
โมโหทีไรก็ทุบตีทำร้ายร่างกายกัดจนมีรอยคมเขี้ยว
แล้วก็ไม่พอนะครับไม่เคยดูแลลูก
ไม่เคยให้กินนงกินนมไม่เคยนะ

แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็รสต้มยำอีกต่างหากคุณ
คุณหมอตรวจร่างกายของเด็ก๑ขวบสิบเอ็ดเดือนนี้
พบว่าอยู่ในสภาวะขาดอาหารเกร็ดเลือดต่ำอย่างหนักนะครับ
แล้วก็ภายในร่างกายมีความบอบช้ำด้วยนะครับ
หนูน้อยเพศชายวัยเพียง๑ขวบสิบเอ็ดเดือน
ถูกพ่อเลี้ยงและแม่แท้ทุบตีทำร้าย
มีแผลเต็มตัวที่หน้าอกมีรอยฟกช้ำ
หมอต้องเอาไปสแกนนะครับไม่รู้ว่าภายในจะบอบช้ำขนาดไหน
มีรอยที่แขนขวาแล้วก็กลางแผ่นหลังมีรอยถูกทำร้าย
เบ้าตาทั้งสองข้างบวมปูดม่วงและตัวเหลืองซีดเพราะขาดอาหาร
เรื่องนี้ก็แชร์กันในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นภาพข่าวด้วย
ภาพข่าวนะคุณถ่ายดวงตาของเด็กที่มีรอยช้ำรอยบวม
แต่ว่าเห็นแววตาที่เศร้าของเด็กเองนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปรับตัวออกมาจากบ้านหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
เพราะชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วที่เห็นหนูน้อย
ถูกพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ทุบตีทำร้าย
ร้องไห้ดังลั่นทุกวันนะครับ
จากการตรวจร่างกายแล้วก็พบว่าหนูน้อย
อยู่ในภาวะขาดสารอาหารจนเข้าขั้นวิกฤต

พบว่ามีเพียงสิบสี่เข้าสู่สภาวะวิกฤต
อาจจะเกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ

อย่างโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ต่อนะครับ

บอกว่านางสาวบีแม่ของเด็กได้เลิกรากับสามีเก่า

นางสาวบีก็มีลูกกับสามีเก่า
คือลูกน้อยคนนี้วัย๑ขวบสิบเอ็ดเดือน

ก็ย้ายมาอยู่กับนายบอยวัยยี่สิบหกปี
ซึ่งมีอาชีพรับจ้างตัดปาม
โดยอาศัยอยู่ในกระต๊อบหลังเล็กในอำเภอละแม
แต่ทั้งคู่มักมีพฤติกรรมเสพยาบ้า
แล้วก็ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมสี่คูณร้อย

ข้าวปลาอาหารไม่เคยหาให้ลูกกิน
นมนมไม่เคยให้ลูกกินเลยนะครับ

พอเด็กร้องไห้งอแงก็ทุบตีให้หยุดร้อง

บางครั้งใช้ฟันกัดตามร่างกายของเด็ก

ทั้งสองคนทำร้ายเด็กจงพัดตกจากชั้นบนของบ้าน
ร่างกายของลูกน้อยสะบักสบอม

ก่อนหน้านี้ก็สงสารเด็กแต่ไม่รู้จะทำยังไง

แต่ตอนนี้เพื่อนบ้านเห็นว่าเด็กน่าจะบอบช้ำอย่างหนัก
ทนไม่ไหวครับแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
พอไปสอบถามกับนางสาวบีเจ้าหน้าที่ไปสอบถามนะ
นางสาวบีแม่ของเด็กปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายลูก
อาจจะมีบางครั้งบ้างแต่ก็ไม่รุนแรง

ส่วนรอยฟันบนตัวลูกนั้นยอมรับว่ากัดลูกจริง

เพียงแต่กัดหยอกล้อกันตามภาษาแม่ลูกเท่านั้นเองนะครับ
อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะแยกหนูน้อยไปรักษา

ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชุมพรก่อน

จะดำเนินการตามพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำ
ด้วยความรุนแรงในครอบครัวต่อไปนะครับ